ที่ขอนแก่นคือลูกใครใครก็รักอันนี้ทราบดี
คุณพ่อคนหนึ่งรักลูกมากลูกไปทะเลาะกับคู่อลิ
พ่อช่วยออกไปเคลียร์แล้วถูกอลีของลูกสามคน
ลุมสกรรมพ่อจนปางตายครับด้วยความที่รักลูกมาก
จะไปช่วยลูกที่จังหวัดขอนแก่นนะคุณผู้ชมนักข่าวก็ลงไปดูนะฮะ
คือมีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเนี่ยโพสต์ภาพผู้ชายคนนี้
หัวเนี่ยโชคเลือดเลยแล้วเขียนข้อความว่า
แชร์ให้โลกรู้ว่าคนชั่วต้องได้รับผิดฝากแชร์หน่อยนะคะ
พ่อหนูอาการสาหัสเย็บหลายร้อยเข็ม
นะฮะพอทราบเรื่องนะฮะนักข่าวเราก็บอกว่า

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสามสิบเอ็ดธันวาคม
ก็คือคืนเขาดาวนี่แหละคนเจ็บคือนายอุทิศ
กมลมูลอายุห้าสิบเก้าปีถูกวัยรุ่นบ้านโคกกว้างหมู่สิบ
ที่อำเภอฝางจังหวัดขอนแก่นใช้มีดฟันหัวและทำร้ายร่างกาย
คุณผู้ชมนะฮะลูกชายเขาบอกอย่างนี้
ลูกชายคือนายชัชวานอายุยี่สิบปี มูลเหตุมันเกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบเก้าธันวาคม
อันนี้ลูกชายตัวเขาเนี่ยนะไปดูหมอลำมีเพื่อนบ้านจ้างหมอลำมา
ฉลองงานบวชหลังหมอลำเลิกก็เดินเดินเท้ากลับบ้าน
จู่ระหว่างเดินเท้ากลับบ้านถูกในบุ๋มในโจกับในหมูดักทำร้าย
โดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อนก็คือไปเจอกันที่หน้าเวทีหมอลำ
ที่ผู้ใหญ่บ้านจะเห็นแล้วเข้าไปห้ามแล้วก็เคลียร์ปัญหาจบไปเรียบร้อยนะครับ
ต่อมาคืนเขาดาวน์สามสิบเอ็ดธันวาคมที่บ้านเขาเองจัดงานปีใหม่นะฮะ
มีในบุ๋มในโจกับในหมูคู่อริเขาเนี่ยมีคนมาตามบอกว่าเฮ้ยไปเคลียร์กันหน่อยสิ
อยากอยากเคลียร์ยังไม่จบนะฮะแต่พ่อห้ามไม่ให้ไป
ต่อมาพ่อออกไปเองครับไปคุยกับทั้งสามคนนั้นที่ทะเลาะกับลูก
ก่อนจะถูกนายโจเนี่ยหนึ่งในกลุ่มคู่อรินะฮะใช้มีดสปาต้าฟันหัว
ส่วนในบุ๋มกับในหมูรุมเตะรุมต่อยนะฮะ
ที่เพื่อนบ้านจะเห็นแล้วเข้าไปห้ามแล้วก็พ่อนั้นก็ปางตายไปแล้วนะฮะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ล่าสุดอาการของพ่อนั้นโอ้โหเย็บที่หัวเป็นร้อยเข็ม
คุณผู้ชมยังสลบยังไม่รู้สึกตัวนะฮะคุณหมอต้องดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมง
เหตุการณ์นี้ครอบครัวยืนยันจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุดโดยไปแจ้งความไว้แล้ว
เอาผิดกับวัยรุ่นทั้งสามคนที่ร่วมกันทำร้ายพ่อในข้อหาพยายามฆ่า นะฮะ
อืม เนี่ยเหตุเกิดกันแค่เจอกันที่หน้าเวทีหมอลำก็ถึงขั้นกับต้องทำร้ายกัน นะครับ ค่ะ